เพราะว่าวันก่อนพี่แจ๊กกะรีนได้เจอพ่อเอกเอกชัยศรีวิชัย

พ่อเอกเนี่ยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าพระนีโน่อยากบวชมานานแล้วค่ะ

พอดีเคลียร์งานได้ลงตัวเลยถือโอกาสบวชทดแทนทั้งคุณพ่อคุณแม่จริงๆแล้วก็พ่อบุญธรรมอย่างพ่อเอกด้วยนะคะ
แล้วบรรยากาศพิธีกล่อมนาคในวันนั้นคุณผู้ชมเรารายงานข่าวไปแล้วล่ะค่ะ
เป็นไปอย่างทราบซึ้งใจเนี่ยตามภาพเลยค่ะ
ผมร้องไห้รวมไปถึงพ่อเอกด้วยนะคะ
ลูกชายคนนี้ไม่เคยสร้างความลำบากใจให้เลย
พระนีโน่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ทั้งการร้องเล่นลิเกการเป็นนักแสดงนะคะ
พระนิโน่เคยเล่นภาพยนตร์ของพ่อเอกมาด้วยนะคะ ใช่
ตลอดจนการเลี้ยงดูครอบครัวนะคะให้มีความสุขจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
โดยพระนีโน่เนี่ยค่ะจะจำอยู่ที่วัดโพเผือกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะอันนี้พ่อบอกมาค่ะ
พ่อยังออกปากชวนพี่แจ๊กกะลีนนะคะแล้วก็ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอก
ว่างก็ไปทำบุญถวายสังขทานตักบาทพระนิโน่กันได้นะ

หนูว่าจะไปลำหน้านาคอยู่นะ
ไม่อะไรเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปแบบถวายสังฆทานตักบาตร ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะช่วย ได้ลูก สวยสวย

พ่อเคลียร์คิวได้ตอนไหนเดี๋ยวจะไปทำบุญ แต่หน้าพ่อดูแบบอิ่มบุญ